สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่จับตาเรื่องฝุ่นละอองที่เกินค่ามาตรฐานตอนนี้นะคะยังคงต้องติดตามให้ดีเพราะว่าในเมืองหลวงในกรุงเทพมหานครรวมถึงเมืองใหญ่ๆก็ยังมีค่าฝุ่นละอองที่เกินค่ามาตรฐานอยู่ยังคงต้องติดตามแล้วก็เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
แต่ขณะเดียวกันค่ะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางตอนบนของประเทศภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่นะคะก็จะสังเกตว่าตอนเช้าจะมีหมอกลงหนาทึบแบบนี้ส่งผลต่อการขับรถอาจจะทัศนวิสัยไม่ดีต้องเฝ้าระวังให้ดีด้วยนะคะเพราะว่าอุบัติเหตุก็อาจจะเกิดขึ้นได้
นอกจากนี้หมอกที่มันปกคลุมมาบางๆเนี่ยอาจจะทำให้ถนนลื่นขับรถยากลำบากควบคุมยากลำบากด้วยเหมือนกันสาเหตุที่ทำให้ช่วงนี้อากาศเย็นแล้วก็มีหมอกในตอนเช้าก็เนื่องมาจากว่ายังคงมีปัจจัยที่เกิดจากมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนรวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนรวมถึง
บนด้วยยังคงมีกำลังอ่อนนะคะแล้วก็ยังมีลมกระแสตะวันตกที่พัดมาเสริมด้วยทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีอากาศหนาวเย็นในช่วงเช้าแล้วก็มีหมอกด้วยอุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสี่ องศาเซลเซียสในบางพื้นที่โดยเฉพาะยอดดอยและยอดภูนะคะ
ขณะที่ลมตะวันออกค่ะที่พัดมานะคะปกคลุมบริเวณอ่าวไทยในช่วงนี้นะคะก็จะส่งผลทำให้ภาคใต้นะคะโดยเฉพาะแถบทางจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละสิบของพื้นที่ตกบางแห่งนะคะ
คลื่นลมในทะเลนั้นไม่สูงมากประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรโดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง
ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบนนะคะจะเห็นว่าแถบสีฟ้านี่คือคลื่นไม่สูงประมาณห้าสิบเซนติเมตร
เดินเรือได้สบายท่องเที่ยวชายหาดได้สวยๆเลยส่วนฝั่งอันดามันนั้นดูสิคะคุณผู้ชมสีฟ้าใสๆแบบนี้สบายค่ะอากาศดีท่องเที่ยวได้เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นตรวจสอบการคาดการณ์พยากรณากาศตลอดทั้งสัปดาห์กันหน่อยนะคะว่า
จะเป็นอย่างไรจะได้เตรียมรับมือกัน
อย่างโรคไข้หวัดใหญ่จะระบาดหนักในช่วงหน้าฝนกับหน้าหนาว
กรมควบคุมโรคนะคะก็ออกมาเตือนค่ะว่าในประเทศไทยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นป่วยกันมาก
ในปีที่ผ่านมามีผู้ป่วยแล้วกว่า สามแสนเก้าหมื่น คนเสียชีวิต ยี่สิบเจ็ด คน
ป่วยมากที่สุดคือภาคกลางรองลงมาคือภาคเหนือภาคอีสานและภาคใต้
คำแนะนำนะคะก็คือปิดปากปิดจมูกล้างมือหลีกเลี่ยงการคลุกคลีกับผู้ป่วย

นี่ก็เป็นคำแนะนำดีเตรียมรับมือกับสภาพอากาศนะคะ